ตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับกลุ่มปุ๊กกี้แฟนนุ่ม

เตรียมที่จะจับกลุ่มชาวไทยและก็ชาวไต้หวันอีกสองคนนะครับ
ชาวไทยถือว่าเป็นผู้ค้าบรายย่อยระดับเดียวกันกับปุ๊กกี้
อาจจะเป็นคนส่งยาที่ปุ๊กกี้ไปรับยาที่โชคชัยสี่
ส่วนชาวไต้หวันที่จะจับเนี่ยเพราะว่าเข้าไทยไม่ต่ำกว่าสองครั้ง
แล้วก็เป็นผู้สั่งการจ่ายเงินให้เครือข่าย
เงินจากต่างประเทศให้กับปุ๊กกี้
ก็เป็นสองกลุ่มที่ต้องถูกจับกลุ่ม
แต่ท้ายที่สุดเมื่อเช้ามีความคืบหน้า
ตรงที่ว่าตำรวจไปตามจับกลุ่มคนไทยได้
ก็เป็นสามีภรรยากันนะครับ
สืบสวนตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ได้คุมตัวมิวลาดประเขาและภรรยานะครับก็
ชื่อจริงก็คือนายกันทรแล้วก็นางสาวทาบรินีขาวบัณฑิต
ซึ่งถือว่าเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติด
แล้วก็เชื่อมโยงกับแก๊งของนางสาวพิซิล่าปริศนาจิลเมลลี่

ถูกจับกลุ่มพร้อมสามีแล้วก็พวกชาวไต้หวัน

ตำรวจสามารถคุมตัวได้ที่เกาะพงันจังหวัดสุราชธานีนะครับ
สำหรับการจับกลุ่มดังกล่าวถือว่าเป็นการขยายผล
จากการทำธุรกรรมทางการเงินของปุ๊กกี้
ก่อนหน้านั้นคือตำรวจพยายามขยายผลเส้นทางการเงิน
ที่มีเงินเข้าออกในบัญชีของปุ๊กกี้และสามีนับ สิบ ล้านบาท
ก็เลยต้องไปดูว่าใครเป็นคนโอนเงินเข้าโอนเงินออก
และใครเป็นคนส่งยาให้กับปุ๊กกี้
นี่คือกลุ่มหนึ่งนะคนส่งยาให้กับปุ๊กกี้ย่านโชคชัยสี่
กลุ่มที่สองก็คือคนที่มารับยาจากปุ๊กกี้
แล้วก็ส่งต่อที่ไต้หวันเอาเป็นสองกลุ่ม
ทีนี้ตำรวจก็ตามกลุ่มแรกก่อน
คือกลุ่มที่ส่งยาให้ปุ๊กกี้นะครับ
ดูจากพยานหลักฐานแล้วพบว่ามีนายกันทรแก้วกระจ่าง
หรือว่ามิวลาดประเขาอายุ ยี่สิบแปด ปีเกี่ยวข้อง
ด้วยการทำหน้าที่เป็นผู้จัดหายาเสพติดให้กับกลุ่มของปุ๊กกี้
พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานขออนุ
ต่อศาลอาญาเพื่อออกหมายจับนายกันทรและก็นางสาวทารินีขาวบัณฑิตซึ่งเป็นภริยา ผู้ต้องหาทั้งสองเนี่ยไหวตัวทันหลบหนีไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ว่าก็ไม่พ้น
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้ติดตามตัวกระทั่งวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน
เจ้าหน้าที่พบข้อมูลว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนอยู่ที่เกาะพังงัน
ใช่ค่ะคือตอนประมาณบ่ายโมงครึ่ง
ผู้ต้องหาทั้งสองคนยืนอยู่บริเวณจุดรับส่งผู้โดยสาร
ท่าเรือลมพระยาอยู่ในบริเวณท่าเรือเกาะพงัน

ใช่ทีนี้ก็เลยนำกำลังเข้าไปจับกลุ่ม
ทีนี้พอหลังจากจับกุมได้เนี่ยก็ต้องนำตัวมาที่กรุงเทพ
นำตัวมาที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงที่ผ่านมา

พลตำรวจโทชินพัฒน์สารสินผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ
ก็มาสอบสวนสองผู้ต้องหาด้วยตัวเอง
เรื่องต้นนายกันทรยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริง
และไม่เคยมอบตัวหรือว่าถูกจับกลุ่มตามหมายจับนี้มาก่อนแต่อย่างใดนะครับ
ตำรวจเบื้องต้นแจ้งข้อหาร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท
ประเภทสองหรือว่าเคตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนตัวของภรรยาของนายกันทรก็คือนางสาวทารินีนะครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่มีส่วนช่วยเหลือให้นายกันทร
แต่จากหลักฐานพบว่าเป็นผู้ทำธุรกรรมทางการเงิน
ทางพนักงานตำรวจจึงแจ้งข้อหาเดียวกับนายกันทร
นี่คือข้อมูลล่าสุดแต่เดี๋ยวต้องฟังอีกทีหนึ่งนะครับ
เพราะว่าทางด้านของพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคามรองพบตร
น่าจะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงความคืบหน้าของคดีนี้
ซึ่งผู้สิทธิ์ข่าวของเรานะฮะก็ไปตามติดอยู่นะครับ
สำหรับการสอบปากคำของสองผู้ต้องหานี้นะฮะ

แล้วก็ติดตามได้ผ่านทางไทยรัฐทีวีนะคะ